คนกักตัวอยู่บ้านกันหมดเลยนะคะอาจจะแต่งตัวชิลธรรมดา
สไตล์สบายอยู่ที่บ้านแต่ไม่ใช่สำหรับพระเอกคนนี้ค่ะ
เคนธีรเดชความหล่อยังไงก็หล่อแบบนั้นค่ะ
แล้วอยู่บ้านเนี่ยก็ต้องเนี้ยเป๊ะตั้งแต่หัวจะหลดเท้าเลย
เห็นบอกเลยว่าเสื้อผ้าหน้าผมแต่ละชุดจัดเต็มอย่างกับจะไปถ่ายแบบลงปกนิตยสาร
ก็ต้องขอบคุณศรีภรรยาเขานะคะพี่หน่อยบุษกรรับหน้าที่เป็นช่างภาพ
ถ่ายรูปเอามาลงให้เหล่าเอฟซีได้ชมกัน
แล้วภาพส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงที่คุณพ่อเขาทำกิจกรรมสุดโปรด
นั่นก็คือการนั่งจิบกาแฟชิลอยู่ที่บ้านสวมเสื้อเชิดโปโล
ทำเอาพี่หน่อยก็โพสต์แซวไปว่าเออจบกินปูพี่ก็ต่อได้กินกาแฟต่อ
การสวมบทเป็นบาริสต้าชงกาแฟอยู่ที่บ้านค่ะ
คุณพ่อเคนเขาก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะจ๊ะจัดเต็มมาด้วยเชิดสีน้ำเงินสุดเนี๊ยบ
ดูสิหล่อเนอะ แล้ว ผมก็ ผม ก็เนียนกริบถ้า ไม่ใช่ พี่เคนใครจะใส่ได้ กางเกงอย่างนี้
หน้าก็ใสเป๊ะเออมาพร้อมกางเกงเอวสูงสีครีมแล้วก็ทรงผมเซ็ตแบบเซอร์
ดูแบบว่าแบบไม่ได้ตั้งใจทำแต่แบบเออหล่ออะอะไรอย่างนี้
แล้วพี่หน่อยเขาก็เลยอดไม่ได้คว้ามือถือมาถ่ายคลิปเดี๋ยวไปชมบางช่วงบางตอนกันจ้
ลุงไม่สนสนกางเกงลุง ลุงไม่สนสนกางเกง อะไรนะ
อะไรนะคะคุณเมื่อกี้คุณบอกว่าถ้าแฟนคุณหล่อขนาดนี้คุณจะขังเขาไว้ที่บ้าน
ใช่ไม่ให้ออกไปไหนละ ได้เหรอพี่หน่อยเขาโพสต์คลิปนี้ลง ไอ จี
พร้อมกับแคปชั่นที่มันอัดอั้นตันใจสุดๆเลยค่ะบอกว่าขอให้โฟกัสที่กาแฟ
กางเกงเอ่ยทรงผมเอ่ยนั่นค่ะชุดอยู่บ้าน นี่ขนาดชุดอยู่บ้านพี่เคนยังจัดเต็มขนาดนี้นะคะ
ถ้าได้ออกไปนอกบ้านเมื่อไหร่สงสัยงานนี้มีต้องแบบทั้งกล้องทั้งแฟลตต้องตาม
ถ่ายรูปกันแชะรัวแน่เลยนะคะ
หล่อดูดีนะแต่มันเป็นการสร้างกำลังใจให้ตัวเองนะ
เวลาอยู่บ้านเบื่อแต่งตัวเปื่อยไม่ได้เดี๋ยวกำลังใจหม
มันหดหู่เกินไปเอาอย่างพี่เคนว่าก็ได้นะคะ
ต้องลุกมาแต่งหน้าก่อนเลยตอนเช้าถ้าไม่แต่งหน้าหดหู่